เจาะแจ๊ริมจอค่ะพาไปดูลีลามาแปลกของลูกทุ่งสุดแซ่บค่ะ
จ๊ะนงพนีคุณผู้ชม บอกเลยนะนี่ร้องเพลงไปด้วย ปั่นจักรยานไปด้วย
อยากเห็นไหมคะเป็นยังไงไปติดตามกับช่วง เจาะแจ๊ริมจอ
มาจ้ามาจ้ามาดูจ๊ะนงพนีกับคอนเสิร์ตรูปแบบใหม่
คือเล่นยังไงไม่ให้เหลือค่าตัว
อ้าวไม่ต้องตกใจเจ้าภาพไม่ได้ชิง
แต่จ๊ะเขาจัดแจกรางวัลอย่างปิ๊งให้ เอฟ ซี
ว้าวแจกจริงจากกระเบื่อยันเรือดำน้ำ
คันงามแถมส่งถึงที่รับมอบโดย เอฟ ซี หน้าเวทีเอาไปเลย พี่กลับมาซื้อผ้าตาตาตาตาตาเฮ้ แม่กลับมาซื้อผ้าตาตาให้ลูกบ้างนะ มันคือ เฮ้ย
โอ้โหแม่คุณเอ๋ยเล่นใหญ่จัดหนักเบอร์เต็มขนาดนี้
อยากจะยกนิ้วโป้งให้สักสิบที แล้วบอกเลยว่าจ๊ะนงผณีอีหนูคนนี้แม่ very good